เอามาตามความคืบหน้ากรณีการที่มีผู้ออกมาเปิดเผยเรื่องตำรวจท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
เรียกรับสวย รับสินบน รีดไถประชาชน รีดไถแรงงานต่างด้าวในจังหวัดภูเก็ต
ไปมามันจะไป เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับเรื่องของการปราบรามทัวร์ศูนย์เหรียญในพื้นที่หรือไม่อย่างไร
คือเขาแทบไม่เสียราคาค่าทัวร์เท่าไหร่เลย
คือเรื่องนี้พลตรีสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าผู้การโจ๊ก
ตอนนี้ท่านเป็นรักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวแล้ว

โอ้โหปราบปรามมาแบบเข้มข้นเลย
ไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็นำเสนอเรื่องนี้แบบต่อเนื่องเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดมีผู้ที่อยู่ที่ภูเก็ต
ชื่อเล่นว่าโจ้นายธรรมรัฐสุวรรณโภษีนะครับ
ผู้การโจ๊กพลตรีสุรเชษเนี่ยมาอยู่ท่องเที่ยวแล้วช่วยปราบเรื่องของตำรวจท่องเที่ยว
สวยหน่อยเพราะว่ารายได้เยอะเหลือเกินล่าสุดครับทางพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

กรณีที่นายธรรมรัฐหรือว่านายโจ้
หนังสือร้องเรียนกรณีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
ผัวพันเรื่องสวยรีดไถประชาชน
โดยอ้างว่ามีตัวเลขการรับสวยและรีดไถในพื้นที่
เอาเฉพาะแค่ในพื้นที่ป่าตอง
ชายหาดชื่อดังเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทต่อเดือน

โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้สั่งให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้

พร้อมกับยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อย่างไรก็ตามมองว่าประเด็นที่เกิดขึ้น

จากการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างจริงจังหรือเปล่า

มาสร้างความเสื่อมเสียให้กับตำรวจ
ถือว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

แต่ว่าเขายืนยันว่าตำรวจยืนยันว่า
ยังไงก็เดี๋ยวทางตำรวจท่องเที่ยวเขา
จะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอะไรเรื่องพวกนี้นะครับ
ล่าสุดครับพอทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทางนายธรรมรัฐหรือว่าโจ้สปอร์ตไลท์ภูเก็ต
ความยาวกว่าห้าสิบนาทีนะครับ
ยืนยันว่าหนังสือร้องเรียนที่ส่งไปยัง
รัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องของการปราบรามทัวร์ศูนย์เหรียญ
มันเป็นเรื่องของการที่ตำรวจท่องเที่ยว
มีการรีดไถในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ยืนยันว่าชาวป่าตองชาวภูเก็ตทราบดีเกี่ยวกับการเก็บสวยในพื้นที่
บรรดาผู้ค้าและนักท่องเที่ยว

โจ้สปอร์ตไลท์ภูเก็ตคือคนนี้คุณเขียนมาสอน

ในเชิงท้าทายว่าหากมีการเก็บสวยในพื้นที่จริงเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพร้อมจะลาออกหรือไม่
หากเรื่องที่ยื่นร้องเรียนไปเป็นความเท็จ
จงใจทำลายภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตนก็พร้อมจะถูกดำเนินคดี

ก่อนที่ท่านกฤษณะจะออกมาแถลงแล้ววันนี้ท้าท่านกฤษณะว่า

เคยท้าพลตรีสุรเชษฐ์หักพาน รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
บอกว่าถ้าไม่จริงนะ
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าภูเก็ตไม่มีตำรวจท่องเที่ยวรับสวยและรีดไถชาวบ้าน

ตนจะยอมทำตามที่ออกมาเปิดเผยข้อมูล

ด้วยการไปเลียชักโครก
อมอุจจาระสุนัขที่บ้านท่านผู้การโจ๊ก

ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยว